แล้วบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครเห็นหน้าน้องเนี่ยจำได้แน่นอนเพราะว่าสวยสะดุ้งสวยจึ้ง
และอีกอย่างหนึ่งที่มีเอกลักษณ์คือน้องมีรอยสักแบบตามตัวด้วย
เป็นนางงามยุคใหม่มีรอยสักแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่
แต่บอกเลยเห็นสวยแซ่บแบบนี้ชีก็สายมูยืนหนึ่งนะคะ
ล่าสุดค่ะน้องมีนาเนี่ยอวดรอยสักรูปยันสีขาวที่หัวไหล่ขวาไปเลย
สังเกตดีแปลก แปลกมากเลยอะ
เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าตั้งแต่ไปศักดิ์มาจากสำนักดังนะ
แสงสาดมาหามีนามากขึ้น
ถ้าสังเกตดีตอนรอบชุดว่ายน้ำเนี่ยจะเห็นรอยสักน้องตรงบริเวณช่วงเอวอะไรประมาณนี้เนาะเออนะฮะ
แต่ถ้าศักดิ์เพื่อมูเตลูเนี่ยรอยสักน้องขาอยู่นะ

มีแค่จุดนี้สำหรับมูเตลูคือด้านหลังที่ศักดิ์สีขาว

สวยอย่างเดียวไม่พอพี่น้องต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยไปฟังเสียงเมส

คนสวยกันหน่อยค่ะ
มูนิดนึงสวยเก้าสิบมูสิบ นี่ขอเรื่องอะไรคะสักอันนี้ สักอันนี้เป็น

เลยค่ะเรื่องเงิน เฮ้ยเราหนูว่าได้นะแม่จริงหนูสักเป็นหมึกสีขาว แล้วมันได้ไหมเอ่ย
คนชอบมาถามว่าไปลบมาหรือเปล่า
เห็นมันแบบ จางเบลอ

แต่บอกเลยว่าตอนนี้น้องมีนาปังไม่ไหว

แต่ถ้าเข้าไกลแล้วมันไม่ออกง่ายนะจ๊ะ